คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของผัวใหม่ผัวเก่า
ผัวใหม่ผัวเก่าพอพูดแบบนี้มันต้องมีเรื่อง
แต่เขากลับมาตั้งวงกินเหล้ากันได้
โดยที่มีตัวผู้หญิงที่เป็นคนกลางก็อยู่ในเหตุการณ์
เกิดอะไรขึ้นไปทะเลาะกันอีท่าไหน
มีคนเข้ามาห้ามปรากฏญาติหรือคนที่เข้ามาห้ามถูกแทงนะคะคุณผู้ชมคะ
จนเสียชีวิตเหตุการณ์ฆ่าสยองนี้ติดตามได้จากเจาะประเด็นค่ะ เกิดเหตุฆ่ากันตายเมื่อคืนวานตำรวจสภ.ขลุงจังหวัดจันทบุรีรุดไปตรวจสอบบนถนนสายเทศบาลสามตำบลขลุงพบร่างนายอุเทนทองสันวัยสี่สิบเอ็ดปีนอนหายใจรวยรินอยู่กลางถนนโดนแทงด้วยมีดเข้าราว
ไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาล และที่นั่นยังพบนายอมรเดชคีรีเลิศวัยสามสิบเก้าญาติคนตาย
ถูกแทงเข้าที่แขนขวาบาดเจ็บอีกคน
จุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์และมีดดาบยาวด้ามหัก
ชุ่มไปด้วยเลือดตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
มรเดชให้การบอกพากันหนีตายมาพบจุดจบที่นี่
หลังจากก่อนหน้านี้มีเหตุวิวาทกันที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบทับหนึ่ง ที่อยู่แถวนั้น
หลักฐานที่ตำรวจได้จากภาพกล้องวงจรปิดเห็นอมรเทพขี่รถออกมารับผู้ตาย
แต่พอขับออกมาได้ไม่กี่เมตรคนซ้อนท้ายก็ร่วงลงจากรถจบชีวิต
นายอมรเดชยืนยันบอกคนก่อเหตุคือนายสรายุทธพงศ์ตะลุงหรือขวด
ก่อนเกิดเหตุตนเองกับสรายุทธและนางจอยนั่งดื่มเหล้าและเล่นไพ่กันในบ้าน
สรายุทธเป็นสามีใหม่ของนางจอยส่วนตนเองเป็นสามีเก่า
ทีแรกก็ไม่มีอะไรกระทั่งจู่ๆนางจอยลุกออกห่างจากสรายุทธมานั่งข้างตน
ทำให้สรายุทธเกิดความหึงหวงลุกขึ้นคว้าสากกระเบือฟาดเข้าที่หัวตน
ซึ่งห่วงนั้นนายอุเทนคนเป็นญาติเห็นว่าตนเองถูกทำร้าย
จึงไปคว้ามีดดาบยาวมาไล่ฟันนายสรายุทธจึงถูกสรายุทธใช้มีดปลายแหลมแทงสวน ผมมีเรื่องกับเขาก่อนไงผมนั่งเล่น ไพ่กันอยู่รอสาวมาตีผมเนี่ยผมมาแรกก่อน อะไร เขาหึงเมียเขาไม่รู้ครับครับ ผม อืม อืมเขา ตีเราเพราะอะไรอะ อ๋อแล้วเราไปมองเมียเขาหรือว่ายังไงคือ
นั่งเล่นด้วยกันเมียเขาอยู่ด้วยไหม ครับ
เมียนั่งตรงข้ามผมแล้วเขาย้ายมานั่งอยู่แอบ
ไม่ทันข้ามคืนตำรวจตะคุบตัวสรายุทธ์เอาไว้ได้
เจ้าตัวสารภาพว่าทำเพราะความหึงหวงอ้างเป็นการป้องกันตัว
เพราะอีกฝ่ายเอามีดดาบมาทำร้ายก่อน ตัดภาพความวุ่นวายไปที่โรงพักถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นผัวเก่าผัวใหม่กัน
ตามแต่สุดท้ายทั้งสรายุทธ์และอมรเดชก็ถูกคุมขังร่วมกัน
อยู่ห่างกันเพียงแค่ลูกกลงกั้น
จากการสืบประวัติพบว่าทั้งคู่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้ง
ด้วยเพราะช่วงหลังสรายุทธ์
มาจับได้ว่านางจอยยังแอบไปมาหาสู่ผัวเก่าบ่อยครั้ง
สุดท้ายจึงระเบิดอารมณ์กลางวงไพ่
กลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันที่ปิดฉากลงที่คาบเลือดกับความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน